เขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นนักร้อง
ต้องถ่ายทำวันนี้ค่ะเมื่อวานบ่ายสามไปกินข้าวกับแฟน
ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวมัยลาบเนี่ยผู้ชายคนนี้
เขาไปกินข้าวกับแฟนที่ร้านอาหารสั่งอาหารยังสั่งไม่เสร็จเลยอะอืม
ข้างค่ะมากันสี่คนเขากินเหล้ากันอยู่แล้ว
บ่ายสามเหรอ โอ้โห ใช่กินเหล้ากันตั้งแต่บ่าย
หนุ่มผู้เสียหายบอกว่าไม่รู้จักจริงไม่เคยมีเรื่องมาก่อนด้วย
อยู่ดีคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในโต๊ะใกล้กันเดินมาที่โต๊ะ
เอาแก้วมาทุบหน้าเขาแล้วก็ทำร้ายเขาแล้วชุนละมุนอย่างนี้
มาทำร้ายเขาอะหน้าเขาเย็บไปยี่สิบสองเข็มเขาบอกเขาเสียโฉมนะ
แฟนไปแจ้งตำรวจค่ะแต่เสียเลือดมากก็เลยพาไปทำแผลก่อน
ที่คางเนี่ยเย็บสิบสามเข็ม ใช่ คือเขาก็พยายามสู้เนี่ยฮะ
ที่หน้าอีกเก้าเนี่ยเขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วกินเหล้ากันตั้งแต่บ่ายเหรอเนี่ยโอ้โหร้านอาหารเนี่ยไม่ใช่ร้านเหล้า
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
หนุ่มผมยาวคนนี้ในเขมแจ่มเมือง เขาเปิดคลิปวงจรปิดที่ร้านอาหาร
ย่านมายลาบให้ดู ภาพไกลๆก็จะเห็นเป็นแบบผู้ชายเสื้อขาว
เดินไปทะเลาะกับที่โต๊ะของเขาอะนะ ในเข็มคนนี้บอกว่า
คนที่ก่อเหตุเอาขวดมาทุบที่โต๊ะจนขวดแตกเป็นปากฉลามอะ
แล้วก็เอาขวดอันนั้นเป็นอาวุธ แล้วก็มาชกเขาที่หน้า
ตอนนั้นเนี่ยหลบทันก็เลยมีแผลที่ใต้ตาแล้วก็ใต้คาง
ถ้าหลบไม่ทันโอ้โหไอ้ขวดปากฉลามเนี่ยไม่รู้จะมาบาดตาตาบอดหรือเปล่า
เขาก็ป้องกันตัวเพราะอย่างที่เห็นเหมือนเขาก็สู้อะนะคะ
ก็ป้องกันตัวต่อยกันไปจนออกไปนอกร้าน
แต่ตัวคนก่อเหตุเนี่ยตามไปทำร้าย
หนุ่มผมยาวเขาเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ใช้ถาดใช่ไหม
เสิร์ฟอาหารตีเข้าไปด้วยก็คือพยายามจะสู้กลับมาแหละ
แต่กลุ่มนั้นเข้ามากันตั้งหลายคนไง หนุ่มผมยาวมาคนเดียวไง อืมอ่า
ดีเขาเดินมาที่โต๊ะผมก็นึกว่าเป็นพวกบริกรพวกพนักงานที่เขามา เอานู่นเอานี่มาให้อะไรครับ
เขาเอาแก้วเขาถือแก้วใบหนึ่งทุบที่โต๊ะผมอะ
แล้วจากที่ทุบเสร็จมันแหลกแล้วแล้วก็มาทุบที่หน้าผม
แต่ผมหลบได้ตอนแรกถ้าไม่หลบก็จะโดนตาแน่เลย
เขามากันสามสี่คนครับ เขามาตีเรากี่คน เขามาตีผมคนเดียวแต่อีกคนนึงอะมามาห้าม

เหมือนห้ามไปด้วยเหมือนเดินมามันวุ่นวาย
แต่ระหว่างที่ทะเลาะกันระหว่างที่ชกกัน
คือผมจะถามตลอดว่าผมไปทำอะไรให้

มีโต๊ะพี่คนนึงเขามาทานข้าวกับครอบครัวครับ
คู่กรณีผมเขาไปเอาขวดจากโต๊ะนั้นเพื่อจะมาตีผม
แล้วพี่เขาก็คือโมโหแทนเขาก็ห้ามเขาก็ตะโกน

ผมมานั่งกินข้าวเสียตังค์นะคุณ

แล้วไปตีเขาได้ยังไงทำไมกลางขนาดนี้
แล้วก็เขาก็พูดว่าจะเอาปืนมายิงด้วยนะ

ใช่เขาบอกว่าเขาเขาพูดกับผมตอนที่ผมยืนยืน

ยืนยันจริงว่าไม่รู้จักเลย
ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนด้วย

แล้วก็บอกกับในเข็มบอกว่า

ตุผลที่จะมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้เหรอ
สิ่งที่เกิดขึ้นในเข็มก็เลยบอกว่า

ว่ามาทำแบบนี้กับคนอื่นไม่ได้
ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แฟนเขาบอกว่าหนูขอโทษแทนแฟนหนูด้วย

เขาเมามากเขาเพิ่งออกมาจากคุก

แล้วก็พูดในวงสนทนานั้นว่าประมาณว่า

ทำไมมันต้องเป็นเกิดอะไรแบบนี้

ผมไม่ยอมผมก็เลยบอกผมจะเอาเรื่องที่ถึงที่สุด

ผมไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก

ใช่ นะคือถ้าเครียดอะไรก็ก็ไปตีญาติพี่น้องตัวเองสิ

นี่ไปทำคนอื่นเขาที่เขาต้องทำมาหากิน

เดี๋ยวท่านรอฟังจากปากคนก่อเหตุนะฮะ

วันนี้ทางคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ได้พาในเข็ม
ไปที่สอนอโฆครามด้วยนะครับ

บอกว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งออกเพลงใหม่
วันนี้แต่พอถูกทำร้าย
เมื่อวานนี้ทำให้งานทั้งหมดต้องพังลง
แล้วก็ไม่รู้ว่าบาดแผลบนใบหน้า

ก็ได้เจอกับพันธมตเอกอลงกรสุริสงคราม
ภูมิกับการสนโคครามนะครับ

ติดตามตัวผู้ก่อเหตุจนได้ฮะ
ตกลงตามเจอตัวแล้วนะครับ

ศรีวานิส เขาบอกว่า

ตอนที่ตัวเองไปนั่งกินข้าว

ผู้ต้องหาอ้างว่าเหมือนกับ

พูดใส่เขาว่ามองหน้าทำไม
มีอะไรเหรอตอนนั้น
ก็เลยโกรธมากก็เลยไป

เข้าหน้าไปเลยยืนยันว่า

เขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยต้องกินยา

ตัวเองเนี่ยดีขึ้นแล้วไม่ต้องกินยา

แล้วก็บอกว่าหลังเกิดเหตุพอรู้ตัวเนี่ยนะ

ผิดแล้วก็ไม่คิดหลบหนีด้วย
อยากขอโทษผู้เสียหายด้วยตัวเอง
แล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก
จะเป็นเป็นหูแว่วหรือผมว่าได้ยินเองก็ไม่รู้เขาบอกว่าทำไมมองหน้าทำไมมีมีอะไรผมก็มองเพราะผม

ต้องตีกันขนาดนี้เหรอมองหน้าใครไม่ได้เลย

จิตเวท ยาไปสองปี เดี๋ยวตำรวจ เดี๋ยวตำรวจบอกให้จริงๆแล้วนายอิทธิชัยเนี่ยยังไงกันแน่
ผู้กำกับสนโคครามก็นำทั้งคู่ให้มาคุยกันก่อนนะคะในเบื้องต้น
ก็ทะเลาะกันเล็กน้อยนี่พอมาเจอหน้ากันอ่าอย่างนี้นะคะครับแต่สุดท้ายเนี่ย
นายอิทธิชัยก็ยอมรับผิด พร้อมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ก็จะแจ้งความกลับ เพราะตัวเองก็ถูกในเข็มทำร้ายเหมือนกัน
บอกแบบนี้นะครับตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องดำเนินคดีกับนายอิทธิชัย
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยเยียวยาที่ทำให้ในเข็มเนี่ย
นายอิทธิชัยบอกว่าก็พร้อมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่มีเงินจ่าย
แล้วจะยังไงก็ไม่มีเงินจ่ายอะ
ที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยถ้าเขาไม่ทำร้ายคุณไม่ป้องกันตัวเองเขาจะหนักกว่านี้ไหมล่ะ
ก็ไม่มีเงินจ่ายเขาด้วยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
แล้วเอากันดื้ออย่างนี้เลย เรื่องของค่าเสียหายอะ
ผมไม่มีเงิน เออไม่มีเงินค่ะ
ตำรวจบอกว่าอะเดี๋ยวตรวจสอบข้อมูลก่อนนายอิทธิชัยเนี่ยเป็นใครที่ไหนยังไง

ชื่อนามสกุลนี้นะคะอิทธิชัยศรีวานิชเนี่ยไม่อยู่ในฐานระบบทะเบียนราช
แต่ไปอยู่ในฐานระบบเรือนจำเพิ่งออกมาจากคุกค่ะ

ว่าเขาเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรมาอีกหรือเปล่า
แต่ชื่อนี้นามสกุลนี้ติดคุกยาเสพติดมาแล้วเพิ่งออกมา
แล้วเราต้องมาอยู่กับคนแบบนี้ในสังคมเนี่ย
คนที่แบบพร้อมจะก่อเหตุจะทำร้ายอะไรใครก็ได้โดยไม่มีเหตุผลอย่างนี้หรอ
ชีวิตเขาเสียหายหน้าที่การงานเขาทำยังไง
คือระหว่างดำเนินคดีเนี่ยนะ แม่ผมว่าต้องต้องจับไปอยู่กับ ครอบครัว
ญาติพี่น้องอะไรทั้งหมดเลยค่ะอ่าแล้วมาอยู่ในห้องห้องเดียวกัน
แล้วก็ให้นายคนนี้นายอิทธิชัยเนี่ยนั่งกินเหล้า

ญาติพี่น้องจะได้รู้ไงว่า คนแบบนี้มันเป็นยังไง